อะจากพระเอกมาต่อกันที่นางเอกแถวหน้าของเมืองไทยกันบ้างดีกว่า
ตอนนี้เนี่ยนะนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยเราเนี่ย
เฉิดฉายอยู่นู่นเมืองมิลานจ้า
บอกเลยว่าแต่ละคนไปในลุคที่สวยจึ้ง
เห็นแล้วต้องร้องอู้ว้าวแน่นอนจะมีใครกันบ้างไปดูกันค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
เรียกว่าสวยสับไม่หลับในกันทุกคนจริงจ้า
สำหรับซุปตาสาวจากเมืองไทย
อย่างนางเอกสาวเรตติ้งแรงเบลล่ารานี
ก็เหินฟ้าไปร่วมชมโชว์แบรนด์ดังแบบปัง
อวดลุคสุดโก้กับชุดเรสสีน้ำตาลเข้ม
ตัดกับรองเท้าบูธสีครีมแบบเก๋เวอร์
แม่เบลล่ามาลุคนี้สวยแบบเบา
แต่ออร่าซุปตามาแรงจริง

บอกเลยว่าโสดอีกไม่นานแน่นอนจ้า
มาต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่า
โบเมลดาที่บอกเลยว่า
ฟาดแรงตั้งแต่เข้าสนามบินสุวรรณภูมิ
แม่ชุดนี้นะลูกสาว
มันน่าตีนักยกทรงตัวนั้นน่ะ
ขอได้ไหมคะขอเถอะนะขอยืมเถอะค่ะ

เรียกว่าสาวโบเปิดความเก๋แบบท็อปฟอร์มตั้งแต่ก่อนบินไปเลย
และและและเมื่อไปถึงมิลานนั้น
ก็สมศักดิ์ศรีแบรนด์แอมบาสเดอร์แฟชั่นยี่ห้อหรูตัวจริง
เพราะลุคร่วมงานแฟชั่นวีคของสาวโบ
รอบนี้สวยไร้ที่ติ
ไม่มีช่องให้หักคะแนนเลยจ้า
ชุดสีเทาเขย่าใจชุดนี้
อุตตะแตกแตนแดนมิลานมาร์คเวอร์
สวยสับประทับจิตจริตแพงขนาดเนี้ย
สมมงสมใจไทยซุปเปอร์โมเดลไปเลยค่ะ
แต่ที่เลอค่ามากเวอร์ต้องยกให้แม่แอนทองประสมไปเลยจ้า
แม่ระดับตัวมัมตัวมันดา
จะมาธรรมดาได้ยังไงล่ะคะซิส

พี่แอนสวมเสื้อโค้ชทั้งหรูทั้งโก้
สีขาวแบบพอดีพอดี
ร่วมชมโชว์แบรนด์ดังเรียกว่าจัดเต็มจัดแล้วปังแบบเนี้ย
คอมเมนต์แซ่สองความสวยแบบไม่มีเสียงแตก
เลิศขนาดนี้เอาไปเลยค่ะร้อยร้อย
สวยทุกคน ไม่รู้จะหักตรงไหนเนาะ

เพราะไม่มีเงิน ชอบมากสวยสวยแตกแตนจริงสวย โอ้สวยมากเลยอะนะคะคุณผู้ชมด้วย

แสงของเมืองนอกนู่นนี่นี่นั่นคุณผู้ชมมันเลยดูละมุนไปหมดเลยนะคะ
ให้กำลังใจสาวไทยด้วยไปเฉิดฉายนะจ๊ะ